ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูคนขี่รถหวาดเสียว
ปกติถ้าพูดถึงคำว่าขี่รถหวาดเสียว
ยกล้อหรือขับเร็ว

สิบล้อไว้ใจเจ้าพ่อไหนแม่
คนเหนือเขาอุทานตายตายตายแล้วฮะเนี่ยโอ๊ย

กลางแล้วมันจะเอียงขวาแล้ว

ไปทั้งถนนเลยผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์ในเฟซบุ๊กนะคะ
คุณแก้วรัตนธีระธรรโม
เปิดเผยว่าเนี่ยถ่ายได้
ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยจังหวะนี้
และรถทุกคันที่สวนเข้ามานี่บีบแต่เตือนสติเขาด้วยนะ

แต่ถามว่าเขาตั้งสติได้ไหมก็น่าจะยังไม่ได้นี่แหละนะคะ
แล้วมันทางขึ้นเขาเนี่ยด้วยนะแล้วรถข้างหลังก็ติดเต็มไปหมดเลย
อ๋อเขาถ่ายจากกระจก
คือรถข้างหลังเขาก็ขับตามมากันช้าก็ลุ้นกันไปด้วยนะ

ผู้ชายคนนี้นะคะ
เอาสรุปสุดท้ายจุดสุดท้ายของเขาคือ
บริเวณศาลเจ้าพ่อม่อนแดงหรือสารเชียงเขี้ยน

นี่คุณสุภาษาอ่านไปผมก็ลุ้นนั่น

เอารถข้ามถนน

แล้วนี่ นี่คือเขาลงไป ช่วยใช่ไหมอันตราย เลย
ค่ะก็คือรถคันหน้าสุดที่ถ่ายไว้เนี่ย

เอาตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ

ทุกคนก็เลยช่วยเอารถจักรยานยนต์เขาขึ้นมา
แล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามความประสงค์ของเขา
คือเขาจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเองนั่นเอง

เออก็ต้อง ยิ้ม

เมื่อกี้เขาบอกสบายครับนะคะ
ดูข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นผู้ชายคนนี้ขี่โค้งไปโค้งมา

ก็เลยรถจักรยานยนต์ก็มีความจำเป็น
จะต้องขึ้นมาใช้ทางปกติร่วมกับรถยนต์
โอ้ยจังหวะนี้

แล้วคือถามว่าแล้วทำไมไม่มีการขยายถนน
เขาบอกติดปัญหาตรงที่กรมป่าไม้
เป็นเจ้าของพื้นที่เพราะข้างเป็นป่าหมดเลย
เขาไม่อนุญาตให้มีการขยายถนน

เพราะว่าถูกระบุว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเมานะคะ
คือไม่หรอกคือมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นได้ถูก

ตามแต่ว่าเนี่ยเมาแล้วขับนะ